ของอุบัติเหตุมันมักจะเกิดขึ้นเพราะเสี้ยววินาทีหรือเสี้ยวความคิดของเรา
อย่างผู้หญิงคนนี้ขับรถอยู่ดีเพิ่งฉุกคิดได้ว่าแอ๊บผิดทางนี่นะ
ก็เลยเลี้ยวกระทันหันสุดท้ายเกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
ติดตามกันในช่วงตลอดพาแปด
โอ้โห นี่เมื่อสักครู่เนี่ยคุณชิสากรี๊ดดังมากเลยนะ
ตกใจสิคะเพราะว่าเนี่ยภาพจากกล้องหน้ารถเหมือนกับเรานั่งอยู่ในรถกับเขาเลย

ก็ดูมาเรื่อยๆตามทางฟังเพลงเพลินๆขับไป
ตามทางดีแต่พอถึงจังหวะที่ไปเจอสามแยกค่ะ

คือเหมือนกับว่าก็จะออกซ้ายเนี่ยเห็นไหมเป็นทางโค้งใช่ไหม
แต่แท้ที่จริงแล้วจะต้องไปทางขวา
ไม่เห็นว่ามันจะเป็นทางแบบโค้งขวา
แล้วเราได้ยินเสียงในคลิปบอกเหมือนเบรกไม่ทัน
มันกระทันหันหรือเบรกมันลื่น
ในลักษณะแบบนั้นก็ยังดีที่คนในรถไม่ได้เป็นอะไรกันมาก
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สามแยกสามประชุมหมู่สี่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง

แล้วก็ไปชนร้านค้าข้างทางพังยับเลยค่ะ
ตำรวจโพทองเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเจอรถเก๋งคันนี้พุ่งชนเพลิงร้านค้า
จนกระทั่งว่าหลังคาเนี่ยหลังคาร้านนะ ทับคลุมรถหมดเลย
เจ้าของรถก็คือนางสาวทัศนีอายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวลบบุรีค่ะ
บอกว่าขับรถมากับเพื่อนสองคนมาจากสุพรรณจะกลับบ้านที่ลบบุรี
รับว่าไม่ชินทางพอถึงจุดเกิดเหตุก็เลยมาคิดได้ว่า
เอ้ามันต้องหักเลี้ยวอีกทางนึงนี่นะแต่ว่าด้วยความที่มามาเร็วอะนะคะ
มันก็เลยทำให้เสียหลักและพุ่งชนไปข้างทางงานนี้ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ
แล้วก็ถือว่าเคราะห์ดีที่เพลิงร้านค้านั้นไม่มีคนด้วย
สำหรับเพลิงร้านค้าเนี่ยช่วงกลางวันเขาจะเปิดขายทอดมันหนูยาย่าง
หนูนาย่างไก่ย่างปลาเข็มกลางคืนไม่มีคนอยู่นะคะ
ก็เลยรอดไปตำรวจจะติดตามหาเจ้าของร้านเพื่อมาตกลงค่าเสียหายต่อไป
รวมไปถึงดำเนินการกับผู้ขับรถผิดตามกฎหมายกันด้วยนะคะ
อันนี้ก็ฝากเตือนกันด้วยนะสำหรับการขับรถต้องไม่ประ